มาค่ะคุณผู้ชมมาพูดคุยกับหมอลำขวัญใจคนทุกยุคทุกสมัยจริงๆนะคะ คุณแม่บานเย็นรากแก่นค่ะ คือก่อนหน้านี้นะคะเราก็ได้สัมภาษณ์แม่ไปแล้วเนาะ เรื่องสุขภาพเรื่องงานต่างๆแต่ว่าล่าสุดเราได้พูดคุยเพิ่มเติมค่ะคุณผู้ชม ถามแม่ตรงๆโควิดแบบนี้แม่เลือกรับงานไหมแม่ บอกว่าโอ้โหแม่ค่ะ อืมอา ค่ะ ยังไง เออ

ร้องเพลงอะนะคะคือตอนนี้ก็คือแบบว่าก็รักษาไปแล้วค่ะแล้วก็ได้กำลังใจที่ดีจากลูกนะคะ
ซึ่งตอนนี้เขาก็พยายามหาวิธีรักษาให้อยู่
ซึ่งถ้าใครมีคำแนะนำนะคะแนะนำแม่มาได้นะคะ
ผ่านบันเทิงไทยรัฐเนี่ยแหละค่ะ อืม ใช้เสียงเยอะมาตั้งแต่ไหน แต่ไรอยู่แล้ว ด้วยแล้วก็ประกอบกับการที่คุณแม่เนี่ยคือพออายุมากเข้าเนี่ย เขาเรียกว่า ประสาทหูหรือว่า เยื่อ หูอย่างเงี้ยจะเสื่อมไปตามวัย การรับรู้การได้ยินจะน้อยลงแล้วก็มีเสียง ดังอยู่ในหู ก็อยู่ห้องอัดเสียงนี่ครอบอยู่นี้ตลอดแล้วก็ประสาทหู เสื่อม ใช่ค่ะ มันมีเสียงดังมาจากข้างในอะ ค่ะดังดังมากกว่า ได้ยินข้างนอกมันก็เลยกลายเป็น
เราเป็นเหมือนคนหูตึงอะไรไปเครียดมาก เริ่มเป็นแรกๆคุณแม่บอกว่าไม่อยากอยู่เลยนะ อยากไม่อยากอยู่เลยเพราะว่ามันจะอยู่ไปทำไมต้องแบบเนี้ยตอนนี้ก็ชินนะคะต้องทำใจอะค่ะต้องอยู่กับ รำคาญอยู่รำคาญไม่ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ชอบอยู่คือตอนนี้กำลังหาวิธีการรักษาพาแม่ไปด้วยนะค่ะ เห็นดู มี
พี่แคนดี้อยู่ใกล้นะคะก็คงจะหายเร็วแหละ ใช่เพราะว่าพี่แคนดี้นี่เขาดูแลดีอยู่แล้วเนาะ